หมาตัวนี้ตามันเนี่ยมีสีแปลก
จนเจ้าของเรียกมันว่าหมาตาเพชรค่ะ

แต่นี่หมาตาเพชรค่ะคุณเหมือนไซบีเรียนไหม

ถ้าหมาแบบสายพันธุ์ไซบีเรียนสายตาสีมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
แต่ว่าหูมันตัวมันใช่ป่ะไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจเหมือนกัน

หมาไทยอะสิแต่ตัวเล็กน่ารักเชียว
ลูกหมาตัวนี้อายุเพียงแค่เดือนเศษเท่านั้น
แต่ความผิดปกติของมันก็คือดวงตา
ในตาข้างหนึ่งสีฟ้าข้างหนึ่งสีดำ

ก็ตั้งใจเลี้ยงเอาไว้นะคะอยู่ที่บ้าน
ที่ แปดสิบสาม หมู่ สอง ซอยสันติอาภรณ์ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ครับ
นักข่าวไปพูดคุยกับเจ้าของน้องหมาชื่อว่าคุณภัยศาลนันทสุทธิวารีค่ะ
คุณภัยศาลเล่าให้ฟังว่าเมื่อเดือนก่อนนี่มีแม่หมาตัวหนึ่งชื่อเจ้าแดง

มันเป็นหมาของญาติญาตินี่แหละค่ะมาตกลูกอยู่บริเวณหลังบ้านของคุณภัยศาลเขา
โดยลูกที่ตกลูกมาเนี่ยมีทั้งหมดห้าตัว

คุณไม่เห็นต้องคิดนานเลยแม้ตอบเร็วเหมือนน้องใบตองอะ
งั้นฟังต่อ เป็นตัวผู้สามตัว เป็นตัวเมียอีกกี่ตัว ยังไงครับ
ตัวตัวผู้สามตัว หนึ่งตัวค่ะ
อก็แค่นั้นแหละเออคุณชนะก็
แล้วไอ้ที่ว่ายังมีชีวิตอยู่นี่นะมีเจ้าหมาตาเพชรตัวนี้ตัวเดียวที่แปลกกว่าตัวอื่น

คุณภัยศาลเลยตั้งชื่อให้มันตามลักษณะเลยว่าเจ้าตาเพชร
เออแล้วสรุปตอนนี้หมามีกี่ขาคะ

หมดหมาสี่ตัวมีกี่ขาคะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมจะสับสน

เป็นบ้านเลขที่ของคุณภัยศาล

อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่คุณผู้ชมหลายท่านอยากรู้
เพื่อจะไปหาไปแวะเยี่ยมไปแวะเยี่ยมมาหน่อยไปดู
แต่จริงไปพบแบบว่า สัตวแพทย์ สัตวแพทย์
เพราะว่าสุนัขที่ตาแบบนี้บางทีความผิดปกติของเขาคือ

หรือว่าอะไรที่แบบเกิดความผิดปกติอย่างนี้ค่ะบางที
อาจจะตาไม่บอดแต่หูไม่ได้ยิน

ก็ต้องไปหาแพทย์หาหมอ